นี่ดราม่าศึกดราม่าระหว่างธัญญาธัญเรศกับอิงอิงเนี่ย
มันเรียกว่าซาลงเนอะเหมือนจะนิ่งไปแล้ว

แต่เขาบอกว่าเหมือนฝั่งอิงอิงอะก็ยังมีคอมเมนต์แล้วก็อะไรอีกหลาย
อย่างที่สื่อว่าไม่ยอมไม่ยอมสักทีหนึ่ง
ล่าสุดทนายเจมส์ก็เปิดเผยเรื่องนี้นะฮะ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยธัญญา เอาจริงนางไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว

ตอนนี้แค่เฝ้าระวังดูพฤติกรรมว่าทางฝั่งของน้องคู่กรณี
จะมีพฤติกรรมแบบไหนเขาว่าอย่างนั้น
ณวันนี้ก็เบาลงไปเยอะแล้วแต่จะมีคำพูดเล็กน้อย
ที่โพสต์โดยไม่ได้ระบุตัวตนอะ
นึกออกป่ะก็อาจจะทำให้มีคลื่นใต้น้ำกระเพื่อมขึ้นมาอีกหรือเปล่า
ซึ่งหากฝั่งอิงอิงเนี่ยยังไม่หยุดโพสต์ข้อความ
การมีการกล่าวพาดพิงถึงก็จะเป็นการทำความผิดที่ครบองค์ประกอบ
ซึ่งตอนนี้คุณนายธัญญาก็บอกว่าเฮ้ยตามโอกาสที่ได้เจอกันอย่างเงี้ย
ถ้าจะฟ้องก็มีสิทธิ์ทำได้ตลอดเวลานั่นแหละ
เป็นเหมือนภูเขาไฟแต่ที่ยังไม่ดับแต่พร้อมรอการปะทุตลอดเวลา